ดูเรื่องนี้บ้างที่ลำปางปรากฏว่ามีคนไปพบศพชายสองคนนะคะ
เสียชีวิตอยู่บนดอยสูงแล้วคือเสียชีวิตมานานกว่าสิบวันแล้ว
เบื้องต้นตำรวจเขาก็เลยตั้งปมเอาไว้อย่างนี้ว่าอาจจะเกิดการฆ่ากันเองหรือเปล่าสองคน หรืออาจจะเป็นการฆาตกรรมค่ะอืม
เจ้าหน้าที่นะคะก็ไปตรวจสอบหลังได้รับแจ้งว่าพบศพสองศพที่ยอดดอยหมดตำบลหัวเมืองอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง
ซึ่งเป็นเขตรอยต่อกับอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายค่ะ
การเดินทางขึ้นไปที่จุดเกิดเหตุเนี่ยยากลำบากแน่นอนเพราะว่ามันเป็นภูเขาสูงชัน
เดินเท้าขึ้นไปบนเทือกเขาเนี่ยใช้เวลานาน สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนจะไปถึงนะคะ
ทีนี้พอไปถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยมันเป็นกระท่อมกลางป่าแล้วมีร่องรอยการต่อสู้
รวมทั้งมีรอยถลายตกลงไปในเหวลึกกว่าห้าสิบเมตรก่อนจะลงไปถึงลำห้วยด้านล่าง
ห่างจากตัวกระท่อมไปยี่สิบเมตรก็มีฝักมีดหนึ่งฝักและไฟฉายแบบคาดศีรษะอีกสองอันอยู่ด้วยค่ะ
ทีนี้พอตรวจสอบไปถึงบริเวณริมลำห้วยก็ไปเจอศพอะค่ะทีนี้
ศพนายจแฮอายุห้าสิบสี่ปีซึ่งเป็นเจ้าของกระท่อมเป็นชาวบ้านจังหวัดเชียงรายสภาพศพคือเน่าแล้ว
บางส่วนของร่างกายเหลือแต่โครงกระดูก ห่างไป สามถึงสี่ เมตรค่ะ เจอศพที่สอง คือนายจบูคีรีรงรองอายุ สี่สิบห้า ปี ชาวจังหวัดตาก สภาพศพไม่ต่างกันเลยเน่าเหมือนกัน บางส่วนของร่างกายก็เหลือแต่โครงกระดูกแล้วนะคะ
หลังจากเจ้าหน้าที่ชันสูตรเบื้องต้นยังไม่สามารถระบุบาดแผลตามร่างกายได้เพราะว่าคือทั้งคู่เสียชีวิตมานานไม่ต่ำกว่าสิบวันแล้วค่ะร่างกายมันเน่านะคะก็ต้องส่งศพไปชันสูตรอย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตกันอีกครั้ง
จากการสอบถามภรรยานายจบูผู้เสียชีวิตค่ะ ก็เล่าว่าก่อนหน้านี้แจ้งผู้ใหญ่บ้านไปแล้วว่าคือติดต่อสามีไม่ได้มานานกว่าสิบวันแล้ว แล้วก็แจ้งญาติพยายามออกตามหาแต่ก็ไม่เจอ สุดท้ายคาดว่าจะมาที่กระท่อมหลังเนี้ย ก็เลยระดมกำลังผู้นำชุมชนและชาวบ้านเดินทางมาตรวจสอบ จนพบศพและร่องรอยการต่อสู้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยสันนิษฐานเบื้องต้นก่อนว่าทั้งคู่น่าจะมีการทะเลาะวิวาทกันแล้วทำร้ายกัน ก่อนจะตกลงไปในเหวลึกเสียชีวิตทั้งคู่
หรืออีกประเด็นที่เป็นไปได้อาจจะมีบุคคลที่สามคือบุคคลอื่นเนี่ยมาทำร้ายจนเสียชีวิต ส่วนประเด็นอื่นๆยังไม่ได้ตัดทิ้งเหมือนกันค่ะ ก็ต้องสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัด แล้วก็เนี่ยรอผลชันสูตรด้วยนะคะ ค่ะ